คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกที่ทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวีนั้นรวบรวมข้อมูลนะครับ
เพราะว่าก่อนนี้พูดถึงกันบ่อยมากเปรมโมเดลเปรมโมเดลนะครับ
เหตุผลกลใดที่ทำให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับ
นายกรัฐมนตรีคนกลาง ย้อนกลับไปประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ ปีก่อน
สามารถดำรงตำแหน่งได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน
ท่ามกลางกระแสการยอมรับจากทุกๆฝ่ายโดยเฉพาะจากฝ่ายการเมือง
แล้วก็มีบรรดานักวิชาการเข้ามาร่วมงานขับเคลื่อนประเทศในช่วงเวลาดังกล่าว
วันนี้ครับเราจะไปไขคำตอบเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ

พรรคต่างๆไม่สามารถตกลงกันได้แล้ว
คนกลางน่าจะเป็นพลเอกเปรม
และก็ปรากฏว่าท่านทำงานได้ดีมาก

ก้าวเข้าสู่เส้นทางการเมืองเมื่อปี สองพัน
สมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัฐ
ได้รับแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูล
จากนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงปี สองพัน
ในสมัยรัฐบาลจอมพลธนอมกิติขจร
ได้รับแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติ

เริ่มทำหน้าที่ในคณะรัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนัน
ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย

ต่อเนื่องด้วยตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ควบเก้าอี้ผู้บัญชาการทหารบก
ก่อนรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อย
หลังการตัดสินใจลาออกของพลเอกเกรียงศักดิ์
ที่ถูกโจมตีอย่างหนักเรื่องการบริหารประเทศ
แม้จะไม่เคยเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
ไม่มีฐานพักการเมืองเป็นของตัวเอง
แต่สภาพผู้แทนรัศดรในขณะนั้น
ได้อย่างเสียงและมีมติเลือกพลเอกเปรม
เป็นผู้ที่เหมาะสมจะทำหน้าที่ผู้นำประเทศคนใหม่

รัฐธรรมนูญยังเปิดช่องให้นายกรัฐมนตรี

ปัจจัยที่ฝ่ายการเมืองยกมือสนับสนุนพลเอกเปรม
ถูกบอกเล่าผ่านความทรงจำของนายพิชัยรัตกุล
อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ขณะนั้น
ซึ่งต่อมารับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกเปรมบอกว่า
มาจากพื้นฐานของพลเอกเปรม
ที่ไร้ประวัติด่างพร้อยในทุกด้าน โดยขั้น
โดยขั้นพื้นฐานโดยแก่นแท้ของพลเอกเปรมแล้ว
เป็นคนที่เป็นนายทหารที่เป็นนายทหารอาชีพ
สามเป็นนายทหารที่มีผลงาน
ผมว่า สามสี่ ประการเนี่ยทำให้ นักการเมืองต่างๆ
หัวหน้าพรรคต่างๆ ไปเชิญท่านมาเป็นนายก
และสิ่งที่มองว่าสำคัญอย่างยิ่งคือบุคลิกเฉพาะตัวที่หาคนเปรียบได้ยาก นี่ถึงแม
เป็นในทหารพลเอกก็ตาม
แต่บุคลิกของท่านเนี่ยไม่ไม่ได้แสดง ความยิ่งใหญ่ของการเป็นพลเอกเลย
เป็นคนที่มีความเรียบร้อย มี มีการพูดจาสุภาพเรียบร้อยดี การพูดจากับ
จะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็แล้วแต่
ท่านเสมอต้นเสมอปลาย
อีกในหนึ่งผมว่า ท่านได้รับการอบรมมาอย่างดีมาก
ในการสร้างบุคลิกของท่านให้ดีขึ้น
ตลอดเวลาการบริหารประเทศของพลเอกเปรมใช่ว่าจะไม่มีอุปสรรค
แต่ด้วยเอกลักษณ์ความโดดเด่นเฉพาะตัว
ถือเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้สามารถฝ่าฟันปัญหานานับประการ
ในฐานะผู้นำประเทศได้ยาวนาน
ก่อนก้าวลงจากตำแหน่งได้อย่างสง่างามในปี สองพัน
อำนาจและบารมีของพลเอกเปรมที่แสดงออกในฐานะนายกรัฐมนตรี
ถือเป็นภาพลักษณ์ในเชิงบวกที่บรรดาพรรคการเมืองยอมรับและไว้วางใจ
และอาจเป็นบทเรียนให้นายกรัฐมนตรีคนต่อไปได้ศึกษา
เหตุใดจึงขึ้นชื่อว่าเป็นยุคของรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมากที่สุด
ในขณะที่ประเทศเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบตลอด แปด ปีเต็ม
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน